ของผมเนี่ยนะพี่เบิร์ตปุ้ยก็เป็นเรื่องของเพื่อนร่วมวิน นะ ค่ะ
เป็นผู้หญิงเป็นธอมก็ขับวินอยู่แล้วก็มีเพื่อนร่วมวินอยู่แถวลาดพร้าว
แต่ผู้หญิงธอมคนนี้เขาก็จะมีแฟน
เวลาแฟนมาหาเพื่อนร่วมวินก็จะไปคุยไปแซวก็ไปหึงกัน
ทีนี้มีเรื่องบาดหมางกันกับเพื่อนร่วมวิน
ล่าสุดนะฮะวันที่สิบคือเมื่อวานนี้
ถูกเพื่อนร่วมวินผู้ชายตบหัวด้วยความโกรธแค้นและหึงหวง
ก็เลยเอามีดไปจ้วงแทงจนเขาตายและหลบหนีไปครับ
วิทย์จะถูกรุมประชาธรรมอยู่แล้วนะฮะตำรวจตามไปจับกลุ่มได้ไง
แต่ญาติของผู้ตายเขาไม่พอใจเห็นแล้วกระโดดต่อยกระโดดนี่เลยฮะ
เพราะว่าด้วยความโกรธแค้นทำไมต้องมาแทงกันตายแบบนี้ นะฮะ ครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะฮะผู้ก่อเหตุคือนางสาวทองแท้จันมูล
เธอก็เป็นธอมนะฮะเป็นคนขับวินนะฮะเขาบอกว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณหน้ามหาดไทย
มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันถูกตบหัวนะก็เลยต้องการจะเอาคืนก็เลยขับรถกลับไปเอามีดมา
เตรียมมีดมาเลยเดี๋ยวขอเอาคืนหน่อยมาตบหัวไม่พอใจ
พอมาถึงนะฮะขี่รถจักรยานยนต์มาเจอคู่กรณี
คู่กรณีคือนายวิโรธเกรดมีอายุสามสิบสี่ปีเป็นเพื่อนร่วมวิน
นั่งอยู่แล้วเจอหน้ากันโอ้โหนัวเลยฮะชกต่อยกันตูบตาบตูบตาบ
ทีนี้ทองแท้เองก็เตรียมมาแล้วไงเอามีดมา เอามีดเนี่ยไล่ฟันเขาก่อน
วิโรธเห็นมีดแล้ววิ่งหนีไปจนมุมที่กำแพงฝั่งตรงข้ามตรงนี้
ที่เห็นในภาพนะฮะก็เลยตามเข้าไปจ้วงแทงใต้ราวนมขวาหนึ่งนัด
วิโรธล้มลงครับแล้วนางสาวทองแท้ก็ขี่รถจักรยายนหลบหนีไปนะฮะ
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นตามที่
เราได้บอกคุณผู้ชมไปนะในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองแยกสิบสี่
นะก็เป็นเหตุให้นายวิโรธโดนแทงเสียชีวิตทีนี้นายอุดมคนนี้เพื่อนร่วมวินเขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าหกเดือนก่อนสองคนเนี่ยนะทั้งทองแท้ทั้ง วิโรธเขามีปัญหาบาดหมางกัน
กับเรื่องของหึงหวงเพราะว่านางสาวทองแท้เนี่ยเขามีแฟนก็จะหึงหวง
เวลาแฟนมาก็จะมีการไปพูดคุยกันกับเพื่อนร่วมวินแล้วก็หึงหวงกันมาบาดหมางกันเรื่อยมา
จนมาถึงวันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ครับ
เรื่องไอ้หึงหวงหึงหวงหาว่าหมอนี่ไปจีบผู้สาวเพื่อนจีบผู้สาวอีท่อมนะ
ตั้งผู้สาวอีท่อมเป็นผู้สาวอีท่อมน่ะมู่กันได้ซื้อนี่แหละ
เลยประหึงหวงกันได้ซื้อหกเดือนแล้วเออหกเดือนกันแล้วนะหกเดือน
เคลียร์กันจบแล้วลงตัวแล้ว อ่าปมเหตุมันหึงหวงกันหกเดือนก่อน
แต่เหมือนจะเคลียร์ลงตัวแล้วแต่มันก็มีปมในใจเรื่อยมาครับ
ทีนี้น้องสาวของผู้ตายยืนยันว่าจะเอาเรื่องคนก่อเหตุถึงที่สุดเลย
เพราะว่ามันทำเกินไปโหดร้ายทารุณเกินไปครับ
การกระทำของเขา ที่ถูกแทงแสดงว่าเขาจงใจฆ่า จงใจฆ่า

เราจะไม่ยอมทุกสถานการณ์ค่ะ

หลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เขาบอกว่าลงมือไปเพราะว่าเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวทะเลาะกันส่วนตัว
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการแย่งผู้โดยสารซึ่งก็ตรงกัน
เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของชู้สาวด้วย
ตามที่หลายคนเข้าใจว่าเขาหึงห่วงหรือเปล่าไม่ใช่
แต่มันเป็นปัญหาส่วนตัวที่โดนตบหัวเหมือนโดนหยาม

เบื้องต้นก็โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
อัตราโทษสูงสุดก็ต้องจำคุกตลอดชีวิตนั่นเอง